เรื่องของการแฉหน่อยละกันค่ะ แฉเรื่องเกี่ยวกับ อ่า
ซื้อขายเสียงคนที่ออกมาแฉเนี่ยคือเฮียชู
เฮียชูออกมาแฉและอันนี้อยากให้คุณผู้ชมดูข่าวนี้
ฟังข่าวนี้ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะก็มีอึ้งไปเหมือนกันนะ
หัวละห้าร้อยในกรุงเทพด้วย
แล้วก็บอกพี่กัดระบุมาว่าตรงดินแดงคือมันมีโพยมาเลยนะคุณผู้ชม
โพยมาพลเมืองดีเขาส่งรายละเอียดโพยนั้นน่ะมีเบอร์โทร
มีเลขบัตรประชาชน มีชื่อ มีชื่อด้วยนะ
แล้วก็รายชื่อพักการเมืองเขตดินแดงนี่แหละ
ก็เนี่ยส่งมาให้คุณชูวิทย์เสร็จแล้วปั๊บแน่นอนค่ะ
คุณชูวิทย์เนี่ยก็เลยโทรไปถามตามเบอร์ที่อยู่ในโพยเลย

ว่าตอนที่คุณชูวิทย์ถามนักข่าวอยู่ด้วยไง

ทั้งคุณชูวิทย์ทั้งนักข่าวยังเฮ้ย

ฮัลโหล

ใช่ครับจากไหนครับ
เอ่อได้เงินหรือยัง

อ๋อได้แล้วพี่ได้แล้ว

ผมต้องเช็คดูเพราะเดี๋ยวกลัวหัวคะแนนเขา อันนี้อันอันนี้อยาก อ๋อผมได้ ผมได้ห้าร้อยครับ ฮัลโหล

แล้วทราบไหมเบอร์ไปกาหรือยังครับ

นี่แหละเป็นคลิปที่แบบยืนยันเลย

คนที่อยู่ในเขตดินแดงเพราะว่าปลายสายไง
นะเช็คว่าได้ได้เงินหรือยังกาหรือยังอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเลยค่ะ
โอ้โหนี่คุณผู้ชมคุณชูวิทย์เนี่ยนะลองโทรสุ่ม
ที่ปรากฏอะโทรติดบ้างโทรไม่ติดบ้างแล้วก็ได้เงินไม่เท่ากันเท่าที่ฟังเมื่อกี้ก็มีทั้งเท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดร้อยพันหนึ่ง คุณชูวิทย์บอกนะว่ายังมีคนที่ชัยภูมิอะส่งเอกสารส่งเอกสารผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาให้ดูแล้วปรากฏว่าหมายเลขสามลำดับคือ ครับ
คือเขาบอกว่าเป็นญาติที่เสียชีวิตไปเมื่อสิบปี

ใช่ อ้าวมีรายชื่อผีเหรอมาอยู่ตรงนี้เอ๊ะมันจะเป็นการสวมสิทธิ์หรือเปล่า
ซึ่งคุณชูวิทย์ก็บอกว่าเนี่ยนี่คือการทำงานของกรกต.
แล้วคุณชูวิทย์บอกว่าแบบนี้มันหละหลวมไหมลองฟังค่ะ
ผมเรียนให้ทราบว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ทั่วประเทศหนักมาก
ก่อนผมลงมานี่คือแจ้งทางพิจิตร

ต้องถามกลับกันครับว่าจังหวัดไหนไม่มี
แล้วก็เป็นการซ้ำๆนะครับก็คือ
หรือที่เขตหนักเนี่ยปลาไปพัน
ภาคกลางเนี่ยไม่มีหรอกครับสามร้อยห้าร้อยบอกได้เลย
สุพรรณอายุทยาคือสุพรรณเนี่ยไม่ค่อยมีแจ้งมา
ที่หนักเลยที่สุดก็คืออายุทยา
โอ้โห เนี่ยแล้วคุณชูวิทย์
คุณชูวิทย์ยังให้สัมภาษณ์นักข่าวไปถึงอีกนะ
บอกว่าตั้งข้อสังเกตไว้ว่า
หลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยกรกตชุดนี้จะยังไงนะ
จะโดนยุบไหมนะอันนี้ที่คุณชูวิทย์บอกนะ
แล้วคุณชูวิทย์ก็ยังพูดไปถึงเรื่อง
การเลือกตั้งไอ้รอบนี้ที่คนไปลงคะแนนกันเยอะน่ะ

เพราะว่ามันพบเหตุทุจริตแบบโจ่งแจ้งแล้วก็พบหลายพื้นที่ด้วย
คุณผู้ชมอันนี้คือความคืบหน้าของฝากฝั่งคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะ
ท็อปฟอร์มกว่านักกีฬาซีเกมก็ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นี่แหละ นะ จริง